แพทย์นับประพา น่าจะต้องติดต้องกักตัวนะฮะ
แพทย์น่าจะติดโควิดต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลย
ตอนนี้แตกเชื้อของน้องเนี่ยน้อยมาก

คือแพทย์เนี่ยเนื่องจากต้องไปทำงาน
แพทย์ตรวจสองครั้งกว่าจะเจอ
ปรากฏว่าผลของแพทย์เนี่ยออกมาเป็นบวก
ซึ่งสามสิบเอ็ดนี่ก็คือถ้าเอาจริงคือมันน้อยมาก
ซึ่งแพทย์แจ้งว่าเชื้อโควิดเนี่ยมันน้อยเกินนะครับ

รายการแชร์ข่าวสาวสตองรถเมย์มาทำนะลูก
เช้าหนูตื่นไหวเนอะ พี่ขอบายพี่สิบโมงพี่ไม่ตื่นจริง ๆ น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแทนน้อง ครับผม

ก็จะแบบว่าเป็นพิธีกรอีกชุดหนึ่งก็จะมี
ยายหนิงปณิตามีใครบ้างแองจี้ บุโกะกักตัวเรียบร้อยแล้ว บุโกะ

โกะเพิ่งออกมาเจอไม่ถึงอาทิตย์เนาะ

ณวันนี้แพทย์นับประพาด้วยความที่เชื้อน้อยมาก แพทย์ก็ ครับผม
ตอนนี้กักตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ตอนนี้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอ
ตรวจซ้ำว่าสรุปแล้วมันเป็นโควิดหรือเปล่าก็จะเป็นการตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมแล้วก็รอผลของคนรอบข้าง
ณวันนี้ขอพูดแทนแพทย์ว่าขอกราบขอโทษทุกคนที่ได้ทำงานร่วมกันในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้
ซึ่งก่อนหน้านี้แพทย์ก็ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วสองเข็มนะฮะ
วันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับโควิดในที่สุดมันก็เป็นพี่น้องเราเองเนี่ยแหละ

ตัวกันมากนะฮะตอนนี้ โอเคฮะขอดูไทม์ไลน์แพทณปภาสักนิดนึง
เราจะได้รู้กันว่าแต่ละรายการหรือใครจะต้องเริ่มกักตัวกัน

น้องไปผู้หญิงยกกำลังแจ๋วนะฮะแชร์ข่าวสาวสตรอง
และแน่นอนส่วนใหญ่น้องจะไปทำรายการประจำของน้อง
เพราะฉะนั้นก็จะมีรายการของทางช่องเก้าด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนี่นะครับเผ็ดมันบันเทิงช่องแปดหรือเปล่า
เผ็ดมันบันเทิงช่องแปด ช่องแปดนะฮะเพราะฉะนั้นสามรายการเป็นรายการที่ไปทุกวันนะครับ
ส่วนใหญ่แพทย์จะเป็นรายการประจำเพราะแค่สามรายการประจำนางก็หมดวันแล้ว ถูกไหม
แล้วตอนนี้คงไม่มีอีเวนต์ให้ออกเพราะว่าถ้าอย่างนี้ฉันเข้าใจ
วันที่สิบเก้ากรกฎาค่ะ แลบแจ้งผลนะฮะคืออย่างที่บอกน้องไปก็ใช้เวลาทุกวันนี้ต่อให้คุณเป็นดารายังไงเนี่ย
มันก็ต้องรอเป็นวันๆนะฮะนี่พบเชื้อตอนเที่ยงครึ่งวันนี้นะครับแลบแจ้งผลมาวันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้โอเค ครับผม
เนื่องจากว่าไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นรายการประจำทั้งวันทั้งคืน
มันเป็นพิธีกรที่ทำรายการประจำช่องวันนั่นคืออันนี้เข้าใจ
ก็แล้วแต่แพทย์ขอ ขอโทษทุกคนด้วย ทุกคนจริงๆนะปุ๊กโกะโทรมาคุณแม่หนูกักตัวก่อนนะหนูไม่ได้
เคถ้างั้นมาแชร์ข่าวเสาสตองนะเมนะ

อยู่ไทยรัฐเลย